ไม่ได้ไม่ได้ฝันว่าจะอยู่ในวงการเลย
เลยเหรอคะ ค่ะทำไมเราจะไม่ทำให้มันดีที่สุด
คือถึงวันนี้เราไม่อยู่แล้วอะแต่ผลงานเรายังอยู่อะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำมันให้ดีเหมือนกับ
มันจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำ
ถามว่าจะแต่งในแบบเร็วๆนี้เลยไหมก็คือ
สวัสดีครับแต้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐท้องนะครับ
ยินดีมากๆค่ะ นี่ถ้าเห็นแบงค์แบงค์มองหน้าแล้วไม่ถามอะไรนี่ไม่ได้หมายความว่าลืม
ค่ะ โอ้ย หมายความว่าตกตะลึงในความสวย
ตอนเด็กๆฝันอยากเป็นอะไรคะ เป็นสถาปนิกนี่แหละ เพราะว่าเรียนเรียนทางด้าน นี้มา อ่า

ไม่ได้ฝันว่าจะอยู่ในวงการเลย ไม่มีว่าเป็นนางเอกหรือเป็นอะไร คือตอน
คือมันจะเป็นแค่ฝันแค่ช่วงระยะสั้นๆ ไป cast งานอาจจะได้ไม่ได้แค่นั้น

แคสต์ในช่องเลยเริ่มจากไปเป็นผู้ประกาศข้างรายการก่อน
แล้วก็ค่อยมาแคสที่ช่องสาม ที่ เอ่อเป็นนักแสดง อืม อืม
ใช่ก็มาเรียนการแสดงอยู่พักหนึ่ง
แล้วก็เริ่มเล่นละครเรื่องแรกเริ่ม เริ่มเล่นจากหลังข่าวก่อนข่าว ก่อน สอง อืม อะใช่ ใช่ใช่ใช่
เรื่องแล้วก็ค่อยมาเล่นหลังข่าว แล้วก็ คนก็ค่อยรู้จักมากขึ้น อืม
กว่าจะเป็นแต้วก็ไม่ง่าย แต่ละเส้นทางเคยท้อไหมครับ? ไม่ง่ายค่ะ
ท้อตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ cast สามสิบ งาน แรกเราไม่เรา ไม่ได้ เราไม่ได้เลยอะ ชอบท้อง จะท้อง ง่ายจัง
เรารู้สึกว่าแม่พอแล้วเขาคือเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเลย
คือแค่ไปพูดหน้าชั้นยังแบบแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย เราเรา ก็แบบอืมอืมอืม
แต่ว่าคุณแม่ก็จะแบบเห็นว่า เอ้ยเราก็มีโอกาสได้รับโอกาสไปเป็นคนถือพานนู่นนี่นั่น
แล้วเขาเห็นว่าไม่อยากให้ลูกเสียโอกาสตรงนี้
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่แบบ cheer up เราตลอด
ให้เรากล้าที่จะแบบออกไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คงมองเห็นว่าการที่เราได้ไป cast โฆษณามาทำอะไรตรงเนี้ย
มันเหมือนมันเป็นการทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ย อืมอืม

เล่นละครมาทั้งหมด ยี่สิบสาม เรื่อง

คือพอตั้งแต่ประมาณสิบกว่าเรื่องก็คือไม่นับแล้ว
คือในความรู้สึกรู้สึกเหมือนแบบไม่เกินสิบเรื่องอะ
เพราะว่ากว่าเราจะเข้าใจในการแสดง
แล้วเรานับว่ามันเป็นผลงานที่เราแบบ ทุ่มเท อะมันก็มันก็คือสิบกว่าเรื่อง เออเออ เออ

จังหวะเดียวกับชีวิตเราเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตเรา
คงน่าจะเป็นตั้งตั้งแต่เรื่องที่เริ่มเล่นกับพี่ออฟมั้งคะ
เพราะว่าการทำงานของเขามันไม่ได้แบบ
เริ่มตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน
แต่มันเหมือนเขาแบบค่อยๆทำให้เรา เอ่อส่งไปเรียนการแสดงก่อน
ให้เราเป็นวัตถุดิบที่ดีก่อน
แล้วเราก็รู้สึกแบบมั่นใจที่เราจะไปเป็นตัวละครก่อน
มันก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นเราเหมือนมีวิชาที่เราจะเอาไปทำงานต่อ

ความยากมันคือตรงที่เรารับบทเป็นแมนเมือง อืม
แล้วก็เอ่อบทค่อนข้างมีความนิ่งอะ
แต่กลับกลายเป็นว่าก่อนที่จะถ่ายแต้วแบบได้ไปเรียน
กับหม่อมมิวก็ได้ไป เรียนทุกคนได้ ไปเรียน อ่า อ่า
แล้วเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราแบบมีความผูกพันกับตัวละครเนี้ยแล้วเราก็

คือไปศึกษาประวัติศาสตร์ไปนั่นไปนี่ไปเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
คือช่วงนั้นเหมือนเราแบบอินกับความเป็นตัวแมนเมือง
มากๆมาก ๆแล้ว เราก็คิดว่าเฮ้ยมันยากอะแต่ละซีนที่เราจะต้องถ่ายอะ อ่าอ่าอ่าอ่า อื

แต่มันเหมือนด้วยความเชื่อบางอย่างมันทำให้มันการทำงานมันสนุกมาก
เราก็เลยรู้สึกรู้สึกรู้สึกชอบเลย
ถ้าแค่สวยๆ ก็ถ้าคำว่าดาราก็คือเน็ตไอดอล

แต่แต้วว่าการจะแบบเป็นนักแสดงอะค่ะ มันแค่นั้นไม่ได้ อ่าอืม
คือต้องมีความอดทนมากๆ มากๆ
เพราะว่าคือต้องมองว่านักแสดงอะ เหมือนนักกีฬา อืม

คือโอเคเราอาจจะเห็นผลงานของเขาในการแข่งขันหรือว่าในการแสดง อืม
แต่ว่าการทำงานมากกว่าแบบ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันคือก่อนก่อนที่จะไปแสดง
เตรียมทุกอย่างให้มันดีมากๆ
แล้วก็ยังมีบ้างบางครั้งที่พอเราทำแล้วรู้สึกว่ายังไม่ดี

ทุกครั้งที่แบบบอกว่าโอเคเอาใหม่ ครับ

ต้องเริ่มใหม่แล้วก็เหมือนแบบเซตศูนย์อะ ครับ
แต่ว่าความความยากของนักแสดงอย่างหนึ่ง
มันก็เป็นเหมือนบทเรียนที่ที่สอนกับการใช้ชีวิตด้วย
มันคือแบบทุกอย่างมันควรจะเริ่มต้นใหม่ให้ให้ได้
หมายถึงว่าเราต้องไม่ยึดติดอะค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเล่นอันนี้ไม่ดีแล้วเราก็ต้องไปแบบยึดติดกับมันว่าเอ้ย
ครั้งหน้ามันต้องดีเราเราต้องเริ่มใหม่ให้ได้
แล้วมันก็เอามาใช้กับกับชีวิตได้
สมมุติถ้าให้แต้วมองแต้วณวันแรกที่เข้าวงการนะคะ
อยากจะไปตักเตือนหรืออยากจะไปแนะนำอะไร
เพื่อที่จะให้เขาพัฒนาตัวเองได้ไหม

เพราะแต้วรู้สึกว่าถ้าแต้วพูดกับแต้วตอนนั้นอะ

ก็คงมองแบบทุกอย่างแบบง่ายอะ
หมายถึงว่าเอ้ยก็อย่างงู้นอย่างนี้คือ
คือทุกอย่างมันมันไม่สามารถที่จะแบบสอนกันได้อะ
บางทีมันต้องเหมือน ใช้ประสบการณ์ ให้ไปเจอเอง

แต่ว่าเราเพิ่งมาเก็ตเอาอีกช่วงหนึ่ง

ถ้ากลับไปแนะนำก็จะกลับไปแล้วก็แค่แบบยัก
คิ้วเดี๋ยวก็รู้ จ้าแต้ว

คือด้วยความที่เราโตมาจากช่องสาม
ต้องพูดแบบเนี้ยก็ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า

แล้วก็แล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักแสดงอิสระค่ะ

หรือชุบชีวิตเราเรียกได้อย่างนั้นเลย

ให้โอกาสเราในหลายๆในหลาย ๆ ครั้ง ครับ

ปรัชญาในการทำงานของแต้วคืออะไรคะ

การทำงานตรงเนี้ยมันมัน มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลย

เพราะว่าการเป็นนักแสดงคุณต้องเข้าใจชีวิต

ได้มา มองย้อนดูวิเคราะห์ความคิดจิตใจของคนจริงๆอะ
ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์มากๆกับการที่เราจะเข้าใจโลก
ก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่ที่อยู่ตรงนี้
แล้วก็การที่เรามีผลงานออกไปอะ
มันเหมือนกับมันเป็นฟิล์มบันทึกเงาของเราผลงานเรา
เพราะฉะนั้นทำไมเราจะไม่ทำให้มันดีที่สุด
คือถึงวันนี้เราไม่อยู่แล้วอะแต่ผลงานเรายังอยู่อะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำมันให้ดี
เหมือนกับมันจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำ
แต่ว่าณตอนนี้มองว่าความรักมันคือคนที่
ยิ่งต้องเห็นในแง่ลบ แล้วก็ยอมรับกันได้
เข้าใจความ เข้าใจ อืม
เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนไหมไม่อยาก แต่งงานแปลว่าอะไรอะ
กลัวไหมคะเป็นผู้หญิงวัยสามสิบที่อยากแต่งงานไหม

หรือว่าเออฉันใช้ชีวิต
ไม่ได้เป็น คนตั้ง ธงว่าจะไม่แต่งงานหรือจะต้องแต่งงานนะคะ ตอนนี้กำลังดี

เชื่อว่าเดี๋ยวจังหวะชีวิตมันก็จะพาเราไปใน จุดต่างๆเอง
แต่ว่าตอนเนี้ยถามว่าจะแต่งในแบบเร็วๆนี้เลยไหมก็คือยังค่ะ ใช่ อืม สิบสาม
ปีคบกันทุกข์หรือสุขมากกว่ากัน
เออสุขมากกว่าเหรอคะ ใช่ค่ะ อ่า
คือมันมันเป็นมันเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบสุขสุดทุกข์สุด
คือแทบจะไม่ทะเลาะไม่อะไรเลย
อย่ามาแสดง นี่คุณกำลังแสดงอยู่ใช่ไหม จริง

ไม่มีจริง ไม่ค่อยมีอะเรารู้สึกว่า เขาเข้าใจเรามากๆอะ แต้ว
สิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบเขาทำให้ในความเป็นห่วงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบเรารู้สึกว่าเขาไม่ต้องทำให้เราก็ได้แต่เขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่มันสม่ำเสมอเช่น

ตั้งแต่เรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมา รับส่งตลอด
แล้วทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีรถก็กลับแบบ
เขาไปส่งเราที่นึงแล้วเขาก็ต้องแบบนั่งแท็กซี่กลับเอง
หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแบบเขาทำอย่างนี้มาตลอดเวลา
แล้วเขาก็แบบอยู่ไกลมากอะไร
ก็มาหาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออก็สม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอมันยากนะสำหรับคนยุคนี้

เขาเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิทค่ะ
น้องก็มาขอเบอร์อะไรอย่างงี้เราก็ไม่ให้

ก็เลย เนี่ยแหละยาวเลย สิบสาม ปี อ่า อ่า

มีคำถามไหนตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการที่นักข่าวถามแล้วไม่อยากตอบบ้างไหม
ก็น่าจะเป็นช่วงนี้มั้ง ที่แบบ อ่า
ก็ออกกำลังกายเหมือนอยู่ดีๆแบบน่าจะเป็นช่วงที่ซ้อมเต้นจากคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอะค
ซี่โครงเวลาคนถ่ายมาเป็นซี่โครงซึ่งคนเป็นห่วงไงเห็น กระดูกอ๋อ
ใช่อาจอาจจะแบบช่วงนั้นแล้วก็แบบเหมือนเราอาจจะเอ่อออกกำลังกาย
เขาเรียกว่าอะไรอะ cardio เยอะมาก แต่ว่าไม่ได้แบบขาดการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและทานการทานที่มากพอ

เพียงพอมากขึ้นค่ะ ให้ความสำคัญกับการนอนเยอะมาก อา
ถ้าย้อนกลับไปวันนั้นวันที่ท้อแท้วันที่คุณแม่ปลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วไม่เอาแล้วไม่ไม่ไปแคสไม่แสดงแล้ว

ก็ต้องไม่มีก็ต้องคงเป็นแบบคนขี้อายไม่กล้าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันมีวันนั้นจริงเราจะเห็นแต้วทำอาชีพอะไรถ้าไม่ใช่นักแสดง
ก็คงเป็นเนี่ยแหละสถาปนิกนี่แหละ

ว่าคุณจะ เป็นสถาปนิกที่ มีคุณภาพและมีคนยอมรับได้ยังไงอีก อ่า

นี่เป็นสถาปนิกตอนนี้เอาวิชาคืนอาจารย์ไปยังอะครับ